มาดูข่าวข่าวนี้อาจจะน่าตกใจนิดนึงนะมีผลสำรวจเขาบอกว่า
ผักผลไม้ที่อยู่ในห้างค้าปลีกมีสารเคมีตกค้างมากกว่าผักผลไม้ที่อยู่ตามตลาดสด
ไอ้ห้างค้าปลีกที่ขายแพงกว่าเนี่ยนะ ถูกต้อง ที่บอกว่าออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออ
ไปดูข้อมูลนี้กันหน่อยคุณผู้ชมก็น่าตกใจเหมือนกันนะครับ
ปีทางด้านของผู้ประสานงานเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชหรือว่าไทยแพนนะฮะ
นางสาวปรกชนอู่ทรัพย์เนี่ยนะฮะก็บอกว่าเขาไป ตรวจสอบผักผลไม้ประจำปีนี้ทั้งหมดเนี่ย
สองร้อยแปดสิบหก ตัวอย่างจากห้างค้าปลีกแล้วก็ตลาดสดครอบคลุมก็คือมีผัก สิบห้า ชนิดผลไม้ เก้า ชนิดนะฮะ
ส่งไปตรวจในห้องปฏิบัติการพบว่าผักผลไม้มีสารพิษตกค้างเกินมาตรฐานสูงถึงร้อยละสี่สิบเอ็ด
แต่ว่ามันก็ลดลงกว่าปี หกสิบ นะฮะผักที่พบว่ามีสารตกค้างมากที่สุดก็จะเป็นกวางตุ้งคะน้ากระเพราผักชีพริกกะหล่ำดอกนะฮะ
ส่วนผลไม้ที่พบตกค้างเยอะที่สุดเลยนะส้มชมพู่ฝรั่งองุ่นใครชอบกินต้องระวังต้องล้างให้ดีนะครับ
พอไปเปรียบเทียบ ผลไม้ที่นำเข้ามากับผลไม้ที่ปลูกเองเนี่ยผลไม้ที่ปลูกเองในประเทศมีสารเคมีตกค้างมากกว่าผลไม้ที่มีการนำเข้ามานะครับ
แต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าผักผลไม้ที่ขายในตลาดสดทั่วไปมีสารพิษตกค้างอยู่ที่ร้อยละสามสิบเก้าแต่ว่าแต่ว่า
ผักผลไม้ที่ขายตามห้างค้าปลีกในตู้แช่เย็นๆดูสวยงามเนี่ยมันมีสารเคมีตกค้างมากกว่าก็คือร้อยละสี่สิบเอ็ดอ่าสี่สิบสี่นะคุณผู้ชมซึ่งก็มากกว่าตลาดสดทั่วไป
แล้วก็พบว่ามีการใช้สารพิษร้ายแรงในไทยด้วยนะฮะคือห้ามใช้ก็ยังคงใช้
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคในการดำเนินการเอาผิดต่อไป
แล้วก็เตรียมนำข้อมูลทั้งหมดให้กับรัฐมนตรีทั้งกระทรวงเกษ
ทั้งกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นคนใหม่เนี่ย
ดำเนินการต่อไปเพื่อยุติการใช้สารพิษอันตรายในผักผลไม้
เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคด้วยนะครับ
คือซื้อไปล้างให้ดีนะอย่าเพิ่งรีบกินนะ